ปลายฝนแบบนี้ฝนมันชุก ฝนมันชุกแล้วข่าวแบบนี้นะครับ ครับ
ฟังไปแล้วเนี่ยเอาไว้เตือนตัวเองหน่อย
เอาบันไดอลูมิเนียมมากาง ฟ้าผ่าครับ อ๋อ เฮ้ย
ฟ้าผ่าเสียชีวิตเลยนะฮะ ยังไงช่วงนี้ระวัง โอ้โห
ระวังกันหน่อยฝนฟ้ามันแรงเหลือเกินครับปลายฤดูครับ
ตำรวจสภบางแก้วนะครับไปตรวจสอบนะครับ
ผู้ชายถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตในสวนผลไม้ตรงนี้คือหมู่สิบตะบนโคกศักดิ
อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับบ่ายสองโมงยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
หงายเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นรองกองนะคุณผู้ชม
เสื้อกางเกงขาดนะครับใบหน้าลำคอ
ใกล้กันพบบันไดอลูมิเนียมขีดเส้นใต้สิบห้าเส้น

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสมคิดใช้บันไดอลูมิเนียมสูงประมาณสามเมตร

ถามว่าตอนนั้นน่ะฝนตกยัง ฟ้าครึ้มครับฟ้าร้องครับ
ฟ้าแลบแต่ฝนยังไม่ตกคุณผู้ชม
พี่สมคิดเขาก็เก็บรองกองต่อแต่จู่แต่จู่
ฟ้ามันผ่าเปรี้ยงลงมาครับลงพี่สมคิดนะฮะ
ตกจากบันไดอลูมิเนียมเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุฮะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่นะครับ
ลูกเมียมาสิครับโอ้โหผมนะ
ลูกเมียมาสิครับมานั่งร้องไห้กอดกันอยู่นี่นะครับ
คุณผู้ชมฮะโอ้น่าเห็นใจมาก
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่นำศพไปชันสูตรอีกทีนะครับ
ที่โรงพยาบาลบางแก้วแล้วจะมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
คุณผู้ชมข่าวนี้ได้อะไรคุณผู้ชมข่าวนี้ได้อะไรครับ
เพียงแค่มันตั้งเขาหมายถึงฝนฟ้านะครับ
แต่ ฟ้าผ่ามาแล้ว ก็ เข้าเถอะฟ้าผ่ามาแล้วนะฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของสื่อนำไฟอยู่ไกลมันครับช่วงนี้ฮะ